ผมเคยพูดไปเหมือนกันนะผมว่าหลายๆคนก็คิดเหมือนผมนะ
ที่ผมผมไม่รู้พูดที่ไหนที่นี่หรือว่าในข่าวเที่ยงของผมนะว่า
ว่าจริงแล้วเนี่ยการที่จะฉีดวัคซีน
ถ้าจะทำจริงๆเป็นระบบจริงๆมันง่ายมากเลยนะ
คือตั้งเป็นหน่วยงานเหมือนตอนไหนรู้ไหม

เหมือนตอนที่แบบว่าเขาไปเลือกคุณ
เหมือนตอนที่เขาไปเลือกพวกคุณเข้าไปสู่สภา
ในเวลานั้นคุณเขตไหนเขตไหนเขตไหน

แล้ววัคซีน ไปให้ทั่ว แล้วก็ตั้งเป็นหน่วยขึ้นมาตั้งเป็นเต็นท์เป็นหน่วยหน่วยขึ้นมา
แล้วใครเข้าครูหาไหนก็เข้าครูหานั้น
คุณจะรู้ได้หมดเลยว่า ในซอยนั้นน่ะ
มีคนแก่กี่คนอายุเท่าไหร่เพราะมันมีรายชื่อทะเบียนบ้านอยู่หมด
ถูกป่ะใช่ค่ะเด็กกี่คนผู้ใหญ่กี่คน

รู้ได้หมดเลยเหมือนกับตอนที่เขาไปเลือกตั้ง
พวกคุณนั่นแหละง่ายนิดเดียวเอง
ถูกไหมส่วนในมุมของวัคซีนยังมาไม่พอ

นั้นในพื้นที่นี้สีแดงคุณก็ฉีดตรงนี้ไปก่อน

มันทำได้ไงแต่พอมันเป็นระบบแบบเนี้ย
มัน ยาก โอ้โหแม่งโคตรยากเลย
มันลำบากไปหมดผมบอกเลยแล้วมันมันก็เลยกลายเป็นแบบอีกอย่างหนึ่ง
มันเลยทำให้มีความแบบเขาเรียกอะไรอะ ซ้ำซ้อนบ้างมีความแบบ error
มีความทุกอย่างระบบมันลวนไปหมดเลยไง
ก็อย่างนี้ที่บ้านเห็นหนูอยู่ตรงนี้อยู่ใกล้กับแหล่งข่าว
อยู่ใกล้กับข่าวใช่ไหมคะเขาก็โทรมาถามซึ่งเราก็ให้คำตอบเขาไม่ได้
เพราะว่ามันมันไม่ได้มันลงไม่ได้อะถึงแม้จะมาสี่หมื่นห้าหมื่นก็
มันก็ไปลงไม่ได้อะแม่ เออ แล้วสุดท้าย พอใกล้ๆจะไป cancel อ่า
เนี่ยโดนอย่างเงี้ย อย่างน้อยมันเหมือนหน่วยหน่วยเลือกตั้งมันจะอยู่ใกล้บ้าน
จริงคุณก็แค่แบบว่าแต่ละจุดแต่ละจุดให้ไปไปฉีดแถวบ้านอย่างนี้ก็โอเค
คือทำให้เหมือนเลือกตั้งเลยอะเอาง่ายดีกว่าคือจัดเป็นเต็นต์เป็นหน่วยขึ้นมา
เป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยแล้วก็เข้าไปตามครูว่าคุณเข้าครูหานี้นะเหมือนว่าหย่อนบัตรอะคุณก็ฉี่
เข้าไปก็ฉีด ถูกบัตรเลือกตั้งยังส่งจากส่วนกลางไปได้เลย
แล้วรู้ได้หมดเลยว่าเขตไหนเป็นใครอะไรยังไง คนเท่าคนแก่คนแก่อายุเท่าไหร่อยู่บ้านไหนเลขที่เท่าไหร่
รู้หมด แล้วสามารถเลือกได้เลยว่าคนนี้ฉีดไฟเซอร์ไอ้คนนี้ฉีดแอสตราเซเนกา
คนนี้ฉีดเลือกได้อีก เนี่ยแล้วก็สามารถทำประเมินได้ด้วยว่าจะฉีดไม่ฉีด
มันเป็นเรื่องที่ถ้าจะทำเนี่ยมันมัน ทำได้แต่ ประเด็นคือวัคซีนก็ไม่พออีก
ถ้าจะทำอย่างนั้น ก็ไม่รู้ไง สั่งไฟเซอร์เข้ามาเพิ่มอีกนะคะอีกสิบล้านโดส แม่
ชุดที่ สามชุดที่ สาม อืม สมมติจัดระบบ ไปเนาะอสม อสม เตรียมชื่อไว้หมด ไม่มีอะ ไม่มีอีก ก็ วัคซีนก็ไม่มีอีกอะถ้าพูดจริงๆ
ขนาดส่วนกลางวัคซีนยังไม่พอแล้วคิดว่าถ้ากระจายออกไปอย่างนั้นมัน จะ พอไหมล่ะก็นี่ไง ไม่ ถึง
ถึงได้บอกไงว่าต่อให้วัคซีนไม่พอณวันนี้ก็ยังไม่เป็นไรเพราะอะไร
เพราะว่าคุณสามารถเลือกวัคซีนไปฉีดในพื้นที่ที่เป็นสีแดงได้
ในพื้นที่นี้สมมุติว่าสมมุตินะเขตนี้เรารู้อยู่แล้วนะ
มีคลัสเตอร์ไหนคลัสเตอร์ไหนแล้วเป็นตัวแดงสมมุติบางเขน
คุณก็จัดฉีดบางเขนระดมฉีดอัดบางเขนไว้ก่อนเลย
มีคลัสเตอร์ไหนสีแดงคุณก็ไปฉีดพื้นที่นั้นไปอัดไปก่อนเลย
แล้วส่วนที่เหลือที่ยังเป็นพื้นที่สีเขียวรอรอได้
มันอย่างเงี้ยมันมันถึงจะคุมได้ใน

เริ่มจาก เอ ที เค ก่อนเนี่ย Antigen Test Kit เนี่ยนึกออกป่ะเดี๋ยวมันมาเนี่ย
จะแบ่งอย่างเพราะมันมีอยู่แปดล้านกว่า รู้สึกเขาจะประมูลมาแปดล้านห้า
มันจะกระจายยังไงก่อนเราจะรู้ว่าใครจำเป็นไม่จำเป็นอะไรอย่างนี้
ไม่นั่นเป็นของราชวิถีเขาไม่ใช่เหรอ ไม่ของรัฐบาล
ไม่เข้าใจไงแต่หมายความว่าคือคือทางราชวิถีก็มีคนสั่งตัวนั้นน่ะ
ไฟเซอร์อันนี้เสียเงินหรือไม่เสียเงินเมย์ อันนี้หมายถึงให้คนจองใช่ไหมล่ะ อันนี้ซื้อค่ะ อ่าอันนี้คือเป็นแบบว่าอนุมัติเงินจำนวนที่แบบว่าเอาไปจ่ายวัคซีน
ไฟเซอร์สองชุดแรกนะคะที่เรามีการสั่งไปแล้วเนี่ยยี่สิบล้านโดส
ถูกไหมคะมีชุดที่สามจำนวนอีกสิบล้านโดส
สั่งซื้อนะคะอันนี้ สามสิบ ล้านโดสเขาคาดการณ์ว่าจะได้รับในวัคซีนชุดแรกเนี่ยคือไตรมาสที่สี่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ก็คือตุลาคมเป็นต้นไป ใช่ค่ะอันนี้ก็คือมีการสั่งเพิ่มไปถูกกว่าที่แต่ไฟเซอร์นี่
คือนั่นแหละก็อย่างที่บอกแหละก็คือสุดท้ายแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นนะนะ อืม
แต่ผมพูดเรื่องนี้ไม่ใช่ที่นี่ครั้งแรกนะผมพูดหลายครั้งไอ้เรื่องนี้จริงๆมันต้องมีการปรับเปลี่ยนวิธีการแล้วอะ
คือถ้าไม่อย่างนั้นนะโอ้โหมัน ถ้าเกิดถ้าใช้วิธีเหมือนพี่หนุ่มคิดนะคะที่ว่าตามครูหาเลือกตั้งเนี่ย
จะเกิดปัญหายายได้สองโดส คือคือพูดง่ายๆนะคือผมไม่ได้ไม่ได้ว่าใครนะ
เอาความคิดส่วนตัวความคิดส่วนตัวนะอย่างที่เมื่อกี้แองจี้ถามขึ้นมาเนี่ยค่ะ
ทำไมถึงต้องมีแอปของที่นี่ที่นี่ของแอปของใครที่นี่อันนั้นแอปของที่นี่ไอ้นี่ครับ
แอปของคนนู้น ต้องเลิกระบบการเป็นพระเอกอะ เลิกระบบการที่คุณจะเป็นพระเอกอะ
แล้วมองถึงบริบทข้อเท็จจริงว่าต้องทำอย่างไรแค่นั้นเอง
แต่วันนี้มันคือกูก็จะเป็นพระเอกกูก็จะเป็นพระเอก
อันนั้นก็จะเป็นพระเอกมันก็ไม่ได้ไง อืมพระเอกแม่งต้องมีคนเดียว
คือหรือไม่ก็ร่วมกันไปอยู่ในคนคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย อืม นั่นแหละ อืม
มันถึงจะรอดไม่งั้นมันก็ยังเป็นอย่างเงี้แหละ ไม่รู้นะขอโทษนะ
ถ้าเกิดพูดไม่ถูกใจใคร นะครับ